ยังนะคะเออก็รอลุ้นไปก่อนแล้วกันนะคะ
ไม่รู้ว่าปีนี้มันลุ้นขึ้นหรือเปล่านะคะ

เพราะว่ารับงานกันยาวเหยียดเลย
คงต้องรอดูปีหน้านะจ๊ะซึ่งความรักถือว่าแฮปปี้ดี
ส่วนเรื่องลูกชายคนโตค่ะที่เกิดกับคุณโบชยาดานะคะ
อย่างน้องอาชินะก็เพิ่งมีวันคล้ายวันเกิดอายุครบสิบหกปีไป
หล่อด้วยนะคะคุณ ใช่นี่ไงนี่ไงดูสิ
วันเกิดเขายี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ฟุ๊กนะคะบอกลูกอยากได้อะไรนะหาให้
แต่ว่าอาเชียตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าจะเอาอะไรนะจ๊ะ
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

ซึ่งเราก็คงจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุด
อาชิก็เพิ่งสิบหกครับยังติดคุณพ่อติดคุณแม่อยู่
แต่ว่าเขาก็ยังมีโมเมนต์ที่สมมุติหนังไม่อยากดู
แต่คือพอไปกับเพื่อนไปได้ ไปกับพ่อขี้เกียจ
นะคะก็ตามก็ตามวัยอะเดี๋ยวฉันแอบไปส่องอินสตาแกรมของน้องนะ
หล่อมีสไตล์ดูดีใช้ของดีนะคะ
แววว่าแบบว่าหรือเราเคยลงไทยรัฐอ่านไทยรัฐนะ
เมื่อตอนอายุสิบสี่เนี่ยคุณพ่อคุณฟลุ๊กเนี่ย
แซวเล่นนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณพ่อหน้าเท่าเดิมเลยนะ